ดิฉันจะพาไปดูอาชีพหนึ่งอาชีพในการทำน้ำพริกขาย
แต่ว่าน้ำพริกที่จะพาไปชิมเนี่ย
เป็นน้ำพริกที่สร้างมูลค่าได้ดีมาก

พวกน้ำพริกที่ทำมาจากพวกแมลงอย่างนี้ค่ะ

น้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาป่นอะไรแบบนี้ใช่ไหม

แต่ว่าที่ที่ฉันจะพาไปทานพาไปชิมพาไปสร้างรายได้เนี่ย
เป็นน้ำพริกจิ้งรีด

ดเลยนะกินน้ำพริกจิ้งหรีดแล้วจะเสียงดีค่ะคุณ

มันขนาดถึงขั้นว่าเขาอัดเสียงจิ้งหรีดไปแบบล่อจับจิ้งหรีดกัน
ถูกต้องค่ะเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนี่คือตัวจิ้งหรีดนะคะ
มันก็คือสร้างรายได้ในการเพาะจิ้งหลีด

ใช่ค่ะเอาไปทำน้ำพริกสุดแซ่บนะคะ
นี่คือชาวบ้านแก่เหนืออำเภอลาดยางจังหวัดกาลสินค่ะ
เขาใช้เวลาว่างจากการทำนามาเลี้ยงจิ้งหรีดคุณ
แล้วก็นำจิ้งหรีดมาแปรรูปพัฒนาเป็นน้ำพริก
จนได้มาเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนนะคะ
ที่สำคัญเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านได้ดีอีกด้วย
เพราะว่าว่างเว้นจากการทำนาแล้วไงเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะคะ
วิธีการทำน้ำพริกไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด

บอกได้มาเดี๋ยวฟังกันตั้งใจฟังกันให้ดีเลย
เผื่อใครเนี่ยอยากจะลองไปทำกันดูนะคะ
ส่วนประกอบเครื่องปรุงนี่มีไม่กี่อย่างไม่ยุ่งยาก

เกลือพริกป่นจิ้งหรีดที่สุกแล้วนะคะ

วิธีทำเริ่มต้นจากการตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ

คนสักพักใส่เกลือตามด้วยพริกป่นแบบนี้
และก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นนี่คือไฮไลท์และหัวใจของเรื่อง
มันคือการใส่จิ้งหรีดที่สุกและโขลกแล้วลงไป
แล้วก็นำไปคั่วไปเรื่อยแบบนี้จนเกือบแห้งอะค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่หอมแดงเจียวลงไป
เพื่อเพิ่มความหอมอร่อย

แค่นี้เราก็จะได้น้ำพริกจิ้งหรีดสุดแซ่บของชาวบ้านแก่เหนือกันแล้วนะคะ

ได้ข้าวสวยร้อนไข่ต้มไข่เจียวเนี่ยอร่อยน่าดูอะคุณ

อาหารคนไทยของเราเนี่ยนะแค่น้ำพริกกับข้าวกับไข่เนี่ยอยู่ได้แล้วอะ
ใครอยากจะทานน้ำพริกแซ่บแบบนี้นะคะ
หรือว่าสั่งซื้อหรืออยากได้สูตรอยากเรียนรู้อะไรแบบนี้
ก็โทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ด้านล่างแล้วจ้า
น้ำพริกจิ้งหรีดจ้า

คือจิ้งหรีดก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่นิยมทานกัน
เป็นของว่างก็ทานได้กินกับข้าวก็ยังได้

ค่าแล้วก็เป็นรายได้เสริมให้กับชุมชนด้วย
ดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมสุดยอดจริง